ดูเรื่องของไฟไหม้ป่ากันหน่อยนะคะช่วงนี้อากาศแห้งอากาศแรง
ไฟป่าเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นง่ายมากค่ะเป็นเหตุไฟป่าที่พยาวนะคะ
ไหม้ป่าหลังมหาวิทยาลัยพยาวต้องร่วมกันระดมดับไฟกันอย่างจ้าละวันเลยค่ะ
สุโขทัยเองก็เหมือนกันค่ะไฟป่าเกือบจะลามเข้าบ้านพักครูแล้วนะคะ
ดับกันแทบไม่ทันเลย รถดับเพลิงจากอบตต่างต่างกว่าสิบคันค่ะ
ต้องระดมกำลังการช่วยดับไฟไหม้ป่าย่ากอไผ่ที่ด้านหลัง
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยในตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลก
ไฟเนี่ยมันลุกลามขยายวงกว้างจนใกล้จะถึงบ้านพักครูที่อยู่ด้านหลังวิทยาลัยอยู่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยก็ต้องนำรถไถมาช่วยทำแนวกันไฟแล้วก็เปิดทางให้รถดับเพลิง
เข้าไปฉีดน้ำดับไฟนะคะใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
ขณะเดียวกันที่ยอดเขาภายในมหาวิทยาลัยพยาวก็เกิดไฟป่าเหมือนกันนะคะ อยู่ในตำบลแม่กาอำเภอเมือง
ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งจากอบตเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเองด้วยเนี่ยรวม
รวมแล้วกว่าหกสิบคนไปช่วยกันฉีดน้ำดับไฟค่ะก็สามารถไล่ดับไฟแล้วก็ควบคุมไฟไม่ให้ลุกลามได้แล้ว
ตอนนี้กำลังเร่งสำรวจความเสียหายอยู่นะคะ อืมอะตอนนี้เริ่มมีคุณผู้ชมมารับชมเราแล้วนะฮะ